ส่วนวอเล็กบอล หญิง รุ่น สิบเก้า ปีครับ มันไม่ใช่เป็นเรื่อ
เดินทางจากฮังการีถึงโครเอเชียนะครับ
ก่อนเจอญี่ปุ่นในรอบแปดทีมเย็นวันนี้ห้าโมงเย็นตามเวลาไทย

ทีมไทยแพ้ญี่ปุ่นไปสามเซตรวดต้องรอลุ้นกันนะครับ
วันนี้สาวไทยจะล้างตาได้หรือเปล่า
ส่วนความเคลื่อนไหวซีวีลีกของชุดใหญ่วอเล็กบอลหญิงนะครับ
สนามสองที่เชียงใหม่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม
ล่าสุดพรพันธ์เกิดปราศได้โพสต์ภาพร่วมกับเพื่อร่วมทีมนะครับ
พิมพิชยาจรัสพรธนัชชาหัทยาแล้วก็ทิชากร
โหนท้ายรถแดงครับแต่เหมือนคนขับจะเข้าใจผิด
คิดว่าขึ้นรถแล้วก็เลยออกรถทำเอาพรพันธ์
แล้วก็ทิชากรต้องวิ่งตามรถแดงครับ
ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะครับว่ามาถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ
เนี่ยครับภาพบรรยากาศสร้างสีสันกันหน่อยครับ ก็เน้นย้ำนะครับ ซี วี League สนามสองครับสิบเอ็ดสิงหาคมหกโมงเย็นไทยเจอฟิลิปปินส์สิบสองสิงหาคมเวลาเดียวกันนะครับไทยเจอ
เซียและสิบสามสิงหาคมก็หกโมงเย็นเหมือนกันไทยเจอเวียดนาม